ไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบจากต้นสอนนาราย
เขาบอกว่าต้นนี้แตกยอดออกมาลักษณะคล้ายพญานาค
แล้วเจ้าของบ้านบอกว่าวันแรกที่เจอ
มีคนลักษณะเหมือนมีอะไรเข้าสิงด้วยค่ะ
เนี่ยเลยคุณดูเห็นไหมค่ะ
เนี่ยอาการแบบนี้ค่ะตัวสั่นแบบนี้นะฮะ
คุณสนับเนียนไทยสงศ์อายุหกสิบสามปีชาวบ้านโนนมาลัย
ตำบลหินเหล็กไฟอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรำ
เธอมาดูต้นไม้ต้นนี้คือต้นสอนนาราย
แตกยอดลักษณะออกมาคล้ายกับพญานาคเลย
อยู่บ้านเลขที่แปดสิบสองหมู่สี่
และดูนะคะตัวสั่นเหมือนมีอาการคล้ายกับว่าถูกผีไหม
หรือว่าสิ่งเล่นลับหรืออะไรพลังงานบางอย่างเข้าแฝงร่างหรือเปล่า
ร้องไห้ตัวสั่นใช้มือทุบตีหน้าอกตัวเอง
เหมือนแบบหายใจไม่ออกอะแล้วก็ตะโกนพูดออกมาว่าให้ทำขันห้า
ให้นำขันห้ามาให้แบบนี้
แล้วก็บอกว่าพ่อปู่มาแล้ว
ต่อมานะคะชาวบ้านคนอื่นเขาก็มาดูกัน
ทีนี้พอเข้ามาดูที่ต้นสอนนารายนี้
เขาก็จะไม่มาดูมือเปล่าไงตาเปล่าอะคุณดู ค่ะ

เดี๋ยวนะเป็นไงเหมือนปั้นมาเลยอะจริง
อันอื่นพุ่งแหลมมาเลย
เป็นใบไงอันนี้คือแบบโอ้เหมือนงูอะ
มันกลมมันเหมือนเป็นยอดที่หงิกงอออกมา
ใช่ไหมล่ะนั่นแหละชาวบ้านที่เขามาดูกัน
เขาบอกดูมือเปล่าตาเปล่าไม่ได้แล้ว
ต้องจุดทูบด้วยพวงมาลัยมาด้วยนะคะ
ปันเจ้าของบ้านเนี่ยเล่าให้ฟังว่าต้นสอนารายนี้นะ
ชาวบ้านเขาเรียกอีกชื่อนึงว่าต้น อุ้ม เงินอุ้ม ทอง ปลูก มาก็ได้ ยี่สิบแปดปีแล้วอ๋อ

แล้วลูกสะพ้ายที่เสียชีวิตไปแล้วเป็นคนปลูกเอาไว้

ตอนที่เห็นว่ารักษณะคล้ายพญานาคเนี่ย
ก็เจอวันที่ยี่สิบแปดนะแล้วบ้านเลขที่ของยายก็แปดสิบสองนะ
หลายคนก็โอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้น

ลูกมายี่สิบแปดปีไม่เคยเห็นแบบนี้นะ

ชาวบ้านที่รู้ข่าวมาเลยขอโชคขอลาบตามความเชื่อกันไป
และเขาว่ากันว่ามีคนขอว่าถ้าหากคนในบ้าน
หรือชาวบ้านเนี่ยเขาถูกรางวัลขึ้นมาจริงนะ
เดี๋ยวเขายังไม่ถูกรางวัลใจเย็นสิ
อ้าวให้มันรู้ว่ายิ่งใหญ่ไง
ซ้อมไว้ก่อนงี้ซ้อมไว้ดิฉันซ้อมแล้ว

เรื่องนี้ก็เลยไปถึงหูของพ่อค้าแม่ค้า
เรื่องไปถึงไวมาก

เรื่องนี้ไปถึงพ่อค้าแม่ค้าไวมาก

เอาลอตเตอรี่มาขายถึงหน้าบ้านเลย
คุณไม่ต้องจดจำและนำไปใช้เลยนะคะ
พอพอคุณจำปุ๊บเห็นปั๊บจ่ายปุ๊บได้ปั๊บ
ลุ้นทันทีทางหน้าจอไทยรัฐทีวีวันนี้